ไปดูนะครับคุณผู้ชมครับเป็นควันฟุ้งทั้งงานเลย
บอกเกิดอะไรขึ้นนะฮะเขาบอกพีคจริง
ริง จัดการแข่งขันจงประสบความสำเร็จเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือเปิดงานเนี่ยนะครับ
ขอโทษนะคนทำงานเขารู้กันจะโดนด่าไม่โดนด่า
คือตรงนี้แหละนะครับตรงจังหวะพีคนั่นแหละ
เอาคลิปช่วงหนึ่งของพิธีเปิดการแข่งขัน

ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเกิดขึ้นที่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มาโพสต์เอาไว้คลิปนี้จะเห็นว่า
คนที่กล่าวเปิดงานนะครับสวมชุดคล้ายข้าราชการ
แต่ฉากหลังทั้งสองฝั่งมีคนคุกข่าวแอบอยู่

ไฟไม่ได้จะไหม้หรอกแต่จะทำเอฟเฟค
ล่าสุดทีมข่าวไปคุยกับคุณเป้ครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปอธิบายว่า
เราเห็นอยู่ในคลิปถังสีแดงเป็นถังดับเพลิง
คือคิดว่าทีมงานน่าจะดัดแปลงมาเพื่อป้องกันความผิดพลาด

มันต้องมีแผงควบคุมโอ้มันจะใช้เวลาเยอะ
แต่พอเอามาใส่ในถังดับเพลิงเนี่ยแล้วใช้มือกดเนี่ย
มันควบคุมได้นี่โอ้โหออกมาข้างหน้าสวยเชียว
อลังการงานสร้างล่าสุดไปฟังอาจารย์ออสหน่อยดีกว่า
อาจารย์ออสครับวีรชัยพุทธวงศ์บอกว่า
คือถ้ามีการดัดแปลงใช้ถังดับเพลิงไปอัด
แต่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังเพราะว่าถังดับเพลิงเปล่า
มันจะมีการทนแรงดันได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า ปอนด์
เพราะฉะนั้นเวลาบรรจุต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวใช้งานจริงนะเสียงปรบมือ
มันอาจจะไม่ดังเป็นเสียงอย่างอื่นแทนครับ